ถึงเรื่องของการรักษาด้วยการเป่ากันบ้าง

มันก็ทำให้หายมีกำลังใจดีใช่ไหม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของความเชื่อแบบโบราณ
นั่นก็คือการเป่ารักษาอาการเจ็บป่วย
เรื่องนี้เขาจะเป่ากันแบบไหนไปติดตามได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนเด็กเคยเจอเหตุการณ์นี้กันไหม

ผู้ใหญ่ก็มักจะมาเป่าในส่วนที่เราเจ็บให้ดีขึ้น
ซึ่งวิธีการเป่ารักษาโรคให้ดีขึ้นมันมีอยู่จริงครับ
วันนี้ตลอดข่าวรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้ว
จะมีการเป่ารักษาโรคอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
มาดูวิธีการเป่าแมงกินฟันหรือเรียกว่าอูรูหู
เห็นแล้วหวาดเสียวยังบอกไม่ถูกเลยล่ะครับ
นี่เป็นวิธีการเป่าแมงที่กินฟันผู

ออกมาทางรูหูซึ่งเรียกวิธีนี้ว่าอู่รูหู
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเม็ดกวยจี้กะลามะพร้าวก้านมะละกอ
โดยชาวบ้านจะใช้ก้านมะละกอต่อจากกะลาไปที่หู
ด้วยวิธีการรมควัน จากนั้นตัวแมงกินฟันหรือหนอนเขี้ยว
ที่เป็นตัวการทำให้ปวดฟันก็จะหลุดออกมาตาย
ร่วงลงไปอยู่ที่ไหนกะลา ลักษณะตัวที่ออกมา
จะเป็นตัวสีขาวงองอคล้ายกับตัวพญาติ
นับได้ว่าเป็นการรักษาแบบแปลกๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ปวดที่ฟันแต่จัดการที่หู แล้วก็หายปวดฟันได้ทันที
วิธีต่อมาเป่ารักษาโรคงูสวัสดิ์
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพิธีกรรมการรักษาอาการเจ็บป่วย
แบบโบราณที่มีชื่อว่าเต่ารักษาโรคงูสวัสดิ์
ซึ่งพิธีกรรมนี้ทำมากันตั้งแต่สมัยโบราณของไทย
และถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ซึ่งการเป่ารักษานั้นจะใช้ได้กับอาการเจ็บป่วย
ที่แสดงออกภายนอกได้อย่างดี
โดยในพิธีจะมีการนำขันห้าขันแปดมาบูชาแก่หมอชาวบ้าน
จากนั้นชาวบ้านจะทำการท่องมนต์
เพื่อพ่นน้ำมนต์หรือพ่นสุราในการรักษาโรคดังกล่าว
ทั้งนี้การรักษาล้วนขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคน
ทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดู
ล้วนแต่เป็นวิธีการเป่ารักษาตามความเชื่อ
โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย
ทางที่ดีหากใครมีอาการเจ็บป่วย
ควรเริ่มไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะครับ
ว้าว

ค่ะก็ดูกันไปนะคะเป็นอีกหนึ่งสายความรู้เหมือนกันนะคะ